การกำหนดวันเวลาออกมาชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเลี้ยงเพื่อเป็นการขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ที่มีส่วนในการช่วยเหลือกรณีทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย รัฐบาลเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้นะคะ
จะเชิญคนเป็นหมื่นคนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่เป็นทีมกู้ภัยที่เขามาช่วยเหลือเราอะนะคะ
จัดงานหนึ่งสิงหาคมนะคะตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอาหารเลี้ยงขอบคุณค่ะซึ่งรัฐบาลเตรียมที่จะเชิญคนมาร่วมงานเนี่ย
หมื่นคนชื่องานก็คือรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ความหมายของชื่องานก็คือเป็นการสื่อถึงความผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนทุกเชื้อชาติศาสนานะคะ
ที่ร่วมการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
หนึ่งสิงหาคมนะคะหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
งานนี้ได้รับพระมหากรุณาที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาต
ให้รัฐบาลใช้พระลานพระราชวังดุสิตเป็นสถานที่จัดงานค่ะ
อีกทั้งพระราชทานอาหารเลี้ยงผู้เข้าร่วมงานกับทางรัฐบาลด้วยนะคะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะบอกว่า
หลังประชุมเตรียมงานขอบคุณในครั้งนี้ก็จะเชิญคนที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกๆฝ่ายอะค่ะเป็นหมื่นคนนะคะ
สำหรับการเชิญเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่มีบัญชีรายชื่อประสานงานเชิญกลุ่มต่าง

ส่วนต่างประเทศทั้งผู้ปฏิบัติงานเอกอัครราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายต่าง
กระทรวงการต่างประเทศเขาจะเป็นคนดำเนินการ
ผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างชาติกรมประชาสัมพันธ์จะเป็นคนเชิญ
กรกฎาคมนี้จะรู้รายชื่อแล้วค่ะ
ว่าจะเชิญใครใครจะมาร่วมงานบ้างมีจำนวนกี่คน
เพื่อให้การจัดเตรียมสถานที่ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
ก็รัฐบาลบอกว่าก็จะเป็นทั้งบุคคลที่ทั้งท่านที่เห็นในข่าว

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามว่าคนที่มาร่วมงานบางทีเขามาจากต่างจังหวัด
เขามาไกลชาวต่างชาติด้วยอะไรด้วยก็จะต้องมีที่พักให้เขานะคะ
สถานที่พักของผู้มาร่วมงานเนี่ยก็จะมีสองส่วนค่ะคุณผู้ชม
ส่วนแรกที่เป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานต้นสังกัดจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลที่พักนะคะ
ภาคประชาชนที่มาร่วมงานรัฐบาลจัดพื้นที่พุทธมณฑลไว้รองรับประมาณ หนึ่งพัน คน
ซึ่งคณะสงฆ์ได้เมตตาจัดเตรียมอาหารไว้รองรับด้วย
รวมถึงวิทยาลัยการปกครองก็จะเป็นสถานที่รองรับเอาไว้นะคะ ขณะที่บางที่เนี่ยอาจจะมีการจองโรงแรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จะเป็นคนประสานกับทางสมาคมโรงแรมในการจัดหาที่พัก ส่วนการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนนะคะ การถ่ายทอดสดการทำข่าว
เดี๋ยวกรมประชาสัมพันธ์จะมาคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าในงานนี้จะมีขอบเขตในการทำข่าวได้มากน้อยขนาดไหน
ตั้งใจว่าอยากจะรองรับคนให้ได้มากที่สุดนะคะ
ของช่วงที่แต่ละทีมเขาเดินทางกลับภูมิลำเนานะ

พอเสร็จภารกิจก็มีการต้อนรับของจังหวัดต่างกันไปก่อนแล้วนะครับ